ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ จากวัดใหญ่ชัยมงคลมามูกันต่อที่วัดหน้าพระเมน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่ขาหมูของเรา
ตั้งจิตอธิษฐานข้ามผ่านธรณีประตูวัด
ด้วยความศรัทธาแล้วภายในเราจะเห็นองค์พระประธานสวยงาม
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหากษัตริย์ราชใหญ่ที่สุดองค์หนึ่ง
หล่อด้วยทองสำริดภายนอกฉาบด้วยปูนลงรักปิดทองทั้งองค์
ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองและคุ้มครองบ้านคุ้มครองเมือง

เรามองได้เห็นเป็นพระจักรพรรดิ

นี่ปางปราบพญาชมพูบดี
ศิลปะแบบอายุทยาเนี่ยสังเกตดูครับ
อันนี้คืออยุธยาชัดเจนเลย
เป็นพุทธรูปที่มีความงดงาม
แล้วก็ทรงเครื่องจักรพรรดิราชมีความหมายว่า
องค์พระกษัตริย์พระราชามีพระราชศรัทธา
จึงเอาเครื่องทรงแห่งมหาจักรพรรดิราชถวายเป็นพุทธบูชา

คือกษัตริย์เนี่ยท่านมีพระราชอำนาจมีบารมีแค่ไหน
ยังยอมต่อพระเจ้าในพระบารมีแล้วถวายเครื่องเป็นพุทธบูชา

อาจารย์อาจารย์น้ำมนต์ในโบสถ์ที่เขาบอกศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน

เพราะอะไรน้ำมนต์ในโบสถ์ที่จึงศักดิ์สิทธิ์ฮะ
ก็ว่าอยู่ในในสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
น้ำมนต์เขาทำไว้แล้วเป็นของสำเร็จรูป

ประสิทธิใช้อาบดื่มกินได้หมดเลย

หลวงพ่อยังแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่มาได้นานปี
ผ่านภัยสงครามในครั้งที่ผ่านมานั้น
ขอบารมีจงคำความแคล้วคลาดมาสู่ตัวข้าพเจ้า
ปิดทองที่ฝ่ามือหลังฝ่ามือองค์พระปฏิมา
การงานสำเร็จสมดังประสงค์
สาธุสาธุให้ลูกมีแต่คนรักคนหลงเนาะ
ติดทองที่หน้าขอให้มีหน้ามีตา
เป็นที่รักนิยมเมตตา
ไปไหนมาไหนมีแต่คนรัก
ก็สมัยรัชกาลที่สามได้มาบูรณะ
เสร็จแล้วก็เลยจารึกไว้ว่านำมาบูรณะในสมัยรัชกาลที่สาม

ขุดคัดกระเทาะอิดปูนให้สูญเสียของบูชาล้างศรัทธาเราอุทิศ
เป็นอุโทษโหดหินให้ตายคืนตายวัน
อย่าให้ทันถึงเดือนอย่าให้เคลื่อนถึงปี
ตกนรก ตก อเวจีแสนกลับกันเสวยสวัสดิ์ในสวรรค์ อเวจี แสน
ทันพระศรีอานสำเร็จมรรคเข้าสู่ห้องพระนิพพานขอสำเร็จ
มักผลเป็นอริยะบุคคลอันประเสริฐ นิพพานปฏิโยโหตุ เขาแช่งเอาไว้

หากมีใครปล่อยข่าวลือว่าวัดนี้มีสมบัติซอกซุกซ่อนอยู่
แล้วมีคนมาขุดหาอย่าเชื่อมันเพราะไม่มี
มีแต่บูรณะเอาไว้ไม่ได้มีสมบัติใครคิดมาเอาสมบัติ
สาปแช่งให้ตกนรกโลกัน นะแม้แต่ บุญที่ทำนั้นก็ไม่สำเร็จ อื ม
สมัยราชการที่สาม มี
มีพลังอนุภาพไหมฮะคำสาปแช่งนี้ โอ้โห มีสิ มีเพราะเขาแช่งเพื่อรัก ฮะ
คำแช่งอันเป็นกุศล คือไม่ได้แช่งเพราะต้องการทำร้ายคน แต่แช่งแช่งเพื่อให้คนกลัวการทำลายของดี อันนี้ได้ อันนี้เป็นคำแช่ง
คือพระพุทธรูปที่เก่าแก่อายุนี่ประมาณรวมๆแล้วนะวันนี้กี่ปีแล้วฮะ

ร้อยสิบสี่ ปี เพราะ พ่อนี่ท่านสร้างในสมัย พระองค์อินที่สองและมาที่ดีที่สิบ ก็ปี สองพันสี่สิบห
หก ทุกวันนี้ก็ ห้าร้อยสิบสี่
ห้าร้อยสิบสี่ปีแล้วเนาะ

สาธุข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมสักการะวันทา
หลวงพ่อพระพุทธนิมิตรวิชิตมารโมลีศรีสันเพชร

ขอหลวงพ่อจงได้รับรู้ข้าพเจ้านั้นมีความศรัทธา

แล้วนำไปให้สาธุชนทั่วประเทศได้รับชม
ขอมงคลนี้จงประธานพรประสิทธิ

งานอันใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมมิงอมืองอเท้าละไซ
ขอบารมีของหลวงพ่อจงประสิทธิให้สำเร็จในกิจนั้น
อธิษฐานขอพรอันใดอันเป็นมงคลพรนั้นจงสำเร็จเป็นกุศล
สำเร็จถึงข้าพเจ้าด้วยทุกประการเถิน
ใครปรารถนาขอพรอะไรส่วนตัวอธิษฐานเลยนะครับ
แล้วคุณก็มาที่นี่ให้ได้นะครับอยู่ที่อายุทยาครับ
อาจารย์ลองดูข้างบนครับเป็นมงคลจักรวาล

ใครได้เข้ามายืนในเนี้ยเท่ากับได้รับมงคลนั้นไปด้วย
นี่คือตั้งแต่สมัยอายุทยาถูก ต้องไหมฮะครับผมครับผม
แล้วอันนี้คือเสาไม้หรือเสาปูน
เสาไม้แต่มีปูนอยู่ข้างนอกครับฉาบปูนข้างนอก
คือเสาอันเดิมก็ยังอยู่ข้างในนี้

จากนี้ขอจงบันดาลดลให้มีสมบัติและทรัพย์สิน
การงานทั้งสิ้นจงสำเร็จสมปรารถนา
ในมหามงคลที่มาณวัดหน้าหน้าพระเมนในครั้งนี้
จงบันดาลให้สำเร็จดังประสงค์ทุกประการ

กัญชัยคุณรับรู้ไหมอะไร ไม่มีใครรู้และทุกคนลืมด้วย พระหน้าข้างบนเนี่ยนะ อะไรครับ อะไรฮะ
อุ้มบาทแปลเป็นพระที่แปลว่ามีกินมีใช้ต
การเป็นปางเดียวที่อุ้มบาทข้าพเจ้าทั้งหลายได้เดินทางมา

แห่งนี้สการะบูชาตามสมควร

กาลเทิน

ทานแล้วที่วัดหน้าพระเมรุแห่งนี้
ที่ชาวบ้านมักมาขอพรและบนบานนามนั้นคือพระคันธารราช
หนุ่มมดดำรู้ไหมทำไมเราต้องพามาไหว้พระองค์นี้

พระองค์นี้เป็นพระที่ยุคธวารวดี อืมซึ่งคุณพ่อประกอบกำเนิดพลอยเนี่ย

คือหมายถึงว่าการที่พระถูกสร้างมานานมันจะฝังด้วยแรงอธิษฐาน

เข้าใจไหมเมื่อประดิษฐานหน้าที่ใดคนก็มากราบไหว้ไม่มีใครพูดไม่ดีหรอก

พลังนี้มันสะทบสะท้อนอยู่เป็นหลายพันปี

ได้ครับเข้าไปเชิญครับ พระคันธราชนี่เขาบอก หนึ่งพันห้าร้อย ปีเลยเหรอฮะ
ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ปี ศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด ศตวรรษหนึ่งก็ร้อยปีโอ้โห

พระกันตราชเนี่ยสมัยยุคเดียวกันเนี่ยนะครับมีอยู่ห้าองค์ ครับ
พิพิธภัณฑ์ที่กรุงเทพหนึ่ง นครปฐมสอง อืม

พี่วินัย พี่วินัยดูแลที่นี่เหรอ พี่วินัยดูแล

เราจะต้องเอาดอกบัวตั้ง
นะครับ ใน การไหว้ดอกบัวตั้ง หมายถึง

เพราะว่าในส่วนนี้เดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดให้ฟัง

หลวงพ่อพระพุทธคันธรราชอันศักดิ์สิทธิ์

เรามาฟังประวัติความเป็นมาอันศักดิ์สิทธิ์

พระพุทธรูปองค์นี้กันครับ

ท่านถึงมาประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ได้ครับ
เพราะว่าเดิมทีท่านปฏิฐานที่ที่ประเทศศรีลังกา
แล้วประเทศศรีลังกาเนี่ยศาสนาว่าง

เจ้ากรุงแคนดี้นี่เป็นพระราชสารมาที่ศรีอยุธยา
เพื่อขอพระสงฆ์ไปเผยแผ่ศาสนาที่เรียกสยามวงศ์
ดังนั้นมีเจ้าคุณบาลีวัฒธรรมารามพร้อมพระอีกแปดองค์

ก่อนจะเชิญนางกลับเจ้าคุณอินเทศได้ถวายหลวงพ่อมาด้วย

ทางเรือครับ ครับผม มาใส่เรือมา

บางยุคบางสมัยในศรีลังกาและอินเดียเนี่ย
มีพระกษัตริย์ที่ทรงศรัทธาในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
พุทธศาสนาจึงบางเวลาที่

ก็เดิมทีท่านมาประดิษฐานที่มหาธาตุปี
สองร้อยสาม ครับผม ปีสองร้อยสิบพม่ามาตีอยุ อ๋ออยู่วัดมหาธาตุก่อน
ยาวัดมหาธาตุถูกทำลาย ครับ อ๋อก็

แสดงว่าไม่เป็นพระที่ไม่ได้ประดิษฐานอยู่วัดนี้

เพราะโบราณการก่อนเมื่อสร้างกรุงไม่ว่าจะกรุงสุกรุงสุโขทัย หรือไม่กรุงศรีอยุธยา

วัดสำคัญกลางเมืองจะต้องมีวัดนั้นคือวัดมหาธาตุ ครับ อืม
วัดมหาธาตุของสุโขทัยคือกลางเมือง

วัดมหาธาตุของ อยุธยาคู่เจดีย์ทอง
รัตนโกสินทร์ก็มีวัดมหาธาตุยุราชรังสฤษฎิ์เห็นไหม ครับ
คู่กับเจดีย์ภูเขาทองคือมันเป็นหลักเลยเพราะนั้นเขาเรียกวัดกลางเมืองที่สำคัญ
ที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นพระองค์นี้เดิมอยู่วัดมหาธาตุกลางเมืองอยุธยาถูกต้องไหม

ก็จะมาสองคนกับช่างแต่งหน้ามาที่นี่แล้วก็ชอบมาตอนกลางคืน
มาตอนเย็นๆแล้วก็มามาขอบอกว่าขอให้ดวงเปิด
แล้วก็พูดกับเออเดี๋ยวจะกลับมาเดี๋ยวจะกลับ มา ก็พูดกันมาประมาณสัก หกเจ็ด ปีแล้ว ย อืม อืม
นี่ในรอบแบบสิบปีที่แบบอยู่ดีๆมาแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อคืนก่อนมาฝัน

พระที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าที่จริงแล้วมาจากศรีลังกา
ปฏิหารของเขาเนี่ยมีมากมายแม้กระทั่งนายกคนไหนที่จะต้องเป็นนายกก็ยังต้องมาไหว้ก่อนเลยถ้ามาอยุธยา
นายกรัฐมนตรีทุกคน รัฐมนตรีทุกกระทรวงจะต้องมาไหว้พระองค์นี้ก่อนอืม
ทุกยุคทุกสมัย ตัวมีปาฏิหาริย์อะไรที่เกิดขึ้นที่ประชาชนเขาเล่าหรือปาฏิหาริย์โดยตรงที่คนเป็นคน อ่าฮะ
หารย์ที่เกิดกับผมคือหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลวงพ่อได้เรียกผมมาทาสีที่วัด
แล้วพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมได้เข้ามาทำงานวัดเต็มตัว
ก่อนจะเข้ามาอยู่ณที่วิหารแห่งนี้ผมขออนุญาตขอหลวงพ่อขอให้ผมมีโชคมีลาภ
บอกกับหลวงพ่อว่าผมจะทาหัวหมุดที่บันไดทางขึ้นและรอบวิหาร
แล้วทีนี้ผมจึงขออนุญาตท่านเจ้าคุณ นะครับ ขอทา แต่ ท่านครับ ครับ เจ้า วาด
แต่ท่านเจ้าคุณบอกว่าอย่าไปทาหมดทาแค่โดมแหลมก็พอ
ผมทุกวันนี้ผมก็ทาของผมอยู่
เสร็จแล้วเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมได้รู้จักผัวเมียคู่หนึ่ง นะครับคือพี่แนนอ่า ครับ
พี่แนนเนี่ยเป็นคนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดเดียวกับผม
เขามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเขาเกิดนิมิต เขามีที่อยู่
อยากจะสร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรม แต่ว่าไม่มีพระสงฆ์นะครับ
แล้วอยากจะได้พระพุทธรูปเนี่ยสักองค์หนึ่งไปประดิษฐานที่นั่น
ตอนคืนเขานอนฝันว่าหลวงพ่อคันธราชไปหาเขา

วันรุ่งขึ้นให้เอาดอกบัวมา ขนมจีนน้ำยานะครับ มาถวายท่าน
แต่ดอกบัวห้ามห้ามนอน
แล้วให้เอาขนมจีนมาแล้วจะมีช่างแกะสลักมารออยู่หน้าวิหาร
แต่ ครับ มีช่างแกะสลักมารอถ้า ที่ วิหารเนี่ย
คือท่านไปบอกไว้เลย ท่านบอกไว้เลย วิหาร เวลาเท่า

พอหลังจากเขาไหว้หลวงพ่อเสร็จพ
พรหลวงพ่อเสร็จ เขาก็ออกไป
พอออกไปเขาก็เลยถาม

ผมมารอ แล้วจะแกะสลัก เฮ้ย

นะคุณหนุ่ม คุณมดดำ คือไม่ได้รู้จัก
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เล่าจากพี่คนเดียว

เรื่องนี้เพิ่งจะได้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้
หมาย ถึงว่ามัน ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นร้อยปีพันปีอืมอืม

แล้วก็ เกิดขึ้นกับเฉพาะคนเป็นวิจารณญาณครับ อ่า

นมจีนเนี่ยมันก็เป็นอาหารพื้นบ้าน
ถ้าหากมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วมาถวาย
มันก็ส่งเสริมกิจการงานของชาวบ้าน

ช่างแกะสลักเนี่ยเขามาเพื่อเตรียมแกะสลัก
รูปเหมือน ใช่ ไหมฮะ ครับรูป เหมือนครับ

แล้วผลสุดท้ายเขาก็แกะสลักสำเร็จ

เหมือนครับแล้วเขาก็
ทางหลวงพ่อคันธราช
ให้ระบุเวลาเที่ยงเก้านาที

ที่ ที่ไร่ ของเขา ครับที่เขาจะสร้างสำนักปฏิบัติธรรมที่ไร่ของเขา

คือหนึ่งวัดพนัญเชิงขอความร่ำรวยเงินทองสอง

หน้าที่การงานธุรกิจมั่นคงและถาวร หน้าที่การงานของเราด้วยขอให้หน้าที่การงานธุรกิจมั่นคง ถาวร นี่ แหละเคยจึงเป็นอาหาร
เป็นปฏิหารของท่านและขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ถ้าพระองค์
ให้เรื่องเดชเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานในสัมมาอาชีวะแปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าเทพนั้นต้องเคยเป็นดวงวิญญาณแห่งกษัตริย์ ผู้เป็นผู้ที่จะให้ยศอวยยศแก่คนได้ต้อง
ความผูกพันกับพระองค์นี้ว่าเคยกลับไหว้
เวียนแวะเข้ามาพิทักษ์รักษา
เมื่อคนมากราบไหว้วันทาขอพรในเรื่องตำแหน่ง

แล้วพี่วินัยเองได้เลื่อนตำแหน่งอะไรฮะ

จากอะไร แล้วจากคนเอ่อทาสี

ครับ แต่วันนี้เป็น นะครับ เป็น

ใช่ ชื่นใจมาก เต็มที่เลยวันนี้ ไม่อ๋อไม่ต้องถาม คุณหนุ่มเป็นไงชื่นใจไหม มูไหม เป็นไงบ้าง

จะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองฟันธง

สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะอยากให้เราไปมูกันวัดไหน

วันนี้ผมนะฮะมูตัวพ่อคุณดำมูตัวแม่อาจารย์ลักษณ์
หมูขั้นเทพเวลาหมดแล้วนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้องมู ไน มู ไนท์ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ